ที่เขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงคุณผู้ชมคุณจันทิมาพรมวงศ์
แหมปกตินะสั่งซื้อลอตเตอรี่จากเนี่ยค่ะ
เว็บไซต์มังกรฟ้างวดละสองใบสองใบสองใบ
ครั้งนี้ก็สองใบเหมือนกันไอ้สองใบที่ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
รับไปเลยสิบสองล้านบาทนี่ค่ะ
หน้าตาคนดวงดีนะคะก็จะอมยิ้มประมาณนี้นะคะ

โชว์กันแบบจะตรงแบบนี้แหละค่ะ
ถูกสองใบได้มาสิบสองล้านบาท
ถามว่าเอาไปทำอะไรคุณผู้ชม
นี่คำว่าญาติเยอะที่แท้ถู

อยากจะแบ่งให้คนไม่ใช่ญาติบ้างไหมพี่
ไม่ได้ ให้ญาติหมดนะ
คนนะเขาอยู่กันครอบครัวนี้ค่ะสิบคน

ล้านบาทก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วก็ส่วนหนึ่งเห็นบ้านเขาไหมด้านหลังอะค่ะ

ใช่แล้วก็จะใช้หนี้ด้วยนะคะ
ถูกแล้วนะคะเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้นะคะ

ไปต่อที่จังหวัดเลยครับมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่ง
พี่สมบูรณ์นนทโคตรนี่
มากับผู้หญิงอีกสามคนน่าจะเป็นภรรยาแล้วก็คนในบ้านนะฮะ
พี่สมบูรณ์อายุห้าสิบสามเป็นชาวอำเภอด่านซ้ายครับ
เป็นเศรษฐีหน้าใหม่เลยถูกไปสองใบ
รางวัลที่หนึ่งก็สิบสองล้านบาท

อยู่ที่วัดป่าเนรมิตวิปัสนามานานนับสิบปีแล้ว

อดีตรอง เจ้าอาวาสที่มรณภาพไปสิบปีแล้ว อ๋อ ค่ะ

ไม่ได้มาตัวเปล่ามาพร้อมกับเลขเด็ด
จัดไปครับตัดสินใจซื้อเลขนี้

ตรงเลยฮะแล้วพี่เขาซื้อนะสองชั่วโมงก่อนจะประกาศอะ
ถูกสิครับได้เงินรางวัลไป
แล้วก็ส่วนหนึ่งเขาบอกจะไปทำบุญที่วัดแห่งนี้แหละ
แล้วก็จะแบ่งเงินให้กับครอบครัวและพี่น้องด้วยครับ

อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พี่มนูบัวอุไรคนนี้ย้ำนะหนุ่มโสด
โสดใช่ไหมคะ หนุ่มโสดและทำอาชีพรับจ้างครับ

ถูกหนึ่งใบเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดแบบนี้รับไปหกล้านครับ
เขาบอกซื้อมาจากแม่ค้าในตลาดบัวหลวงธานี
ซื้อมาแค่ใบเดียวนี่แหละเพราะว่าเขาเองก็รายได้ไม่ได้เยอะอะไรมาก
เงินก้อนนี้จะแบ่งไปทำบุญให้กับทั้งวัดทั้งโรงเรียนเลยโอ้โหใจบุญจริง
แล้วก็จะเอามาซ่อมแซมบ้านด้วยครับใช้จ่ายหนี้สิน
แล้วก็เก็บไว้ใช้ส่วนตัวกับพี่สาวแต่
งานเขาเขาไม่ทิ้งนะเขาทำต่อฉะนั้นใครจะจ้างพี่เขา

ถูกต้อง เงินที่ได้ก็จะเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่าย
ใช่แล้ว นะคะพาไปที่สพกบินบุรีปลาจีนบุรี
จะบอกเลยนะคะคนนี้แผ่นดินไหวแต่รสลินไม่ไหวค่ะ
ยังไงฮะ จะเฮงอะไรเบอร์นี้ล่ะคะพี่
ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวด้วย

โอ้โห พี่จะถูกเยอะกว่านี้ไม่ได้
นะคะแต่ถูกแล้วค่ะแต่ถูกแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ
คุณประสิทธิ์จำอำรำอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
ก็ต้องไปที่สพกบินบุรีค่ะ
เอาลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดนะคะ
เป็นเป็นนุ่มโรงงานนะคะเป็นนุ่มโรงงานนี่ค่ะคุณ
ผู้ชมทีนี้ถามว่าไอ้ลอตเตอรี่นี้เลขนี้ซื้อมาจากไหน

ทีนี้ก็ดูซิว่าเลขหกเจ็ดเนี่ยเลขอะไรชอบบ้าง

ไอ้แปดหก เจ็ดเนี่ย ด้านสาม ตัวหน้าก็ ไปตรงกับรางวัล ที่หนึ่ง อีก เจ็ด ก็ตอน แรก ก็ทิ้งแล้วก็ ถูกแค่ สาม
ก็เลยเนี่ยค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ

คุณประสิทธิ์เนี่ยขยำไอ้รางวัลที่หนึ่งกำลังจะทิ้งถังขยะแล้วนะ
เพราะดูแค่สามตัว ใช่ แล้วอยู่ จู่ นี่ไง ณัฐพงศ์ คงตรวจไม่ดีขยำเหมือนกัน อะไร นะของพี่ ทิ้งไปเลย
หนึ่งสาม ไม่แล้วขยำแล้วกำลังจะทิ้งนะคะจู่ๆเอะใจลองตรวจหน่อย
คือรางวัลที่หนึ่งค่ะ คือรางวัลที่หนึ่งนะคะ สุดยอด
เรื่องนี้ไม่ได้เลยนะต้องรอบครอบนะครับคุณผู้ชมตรวจต้องตรวจให้ครบทั้งหมดนะฮะ